ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งก็ติดสุราอย่างหนักนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็คลั่งนะแทงตัวเองจนไส้ทะลัก
เสียชีวิตคาห้องเช่าแถวบางแคร์ภรรยาเนี่ยวิ่งเหนียวมาทัน
ค่ะ ไม่งั้นอาจจะโดนไปด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสอนอเพชรเกษมได้รับแจ้งเหตุผู้ชายคนหนึ่งอ่า
แทงตัวเองจนเสียชีวิตในห้องพักนะครับเป็นห้องพักในซอยกาญจนาพิเศษ
แปดเขตบางแค เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น
แบ่งเป็นห้องเช่านะฮะห้องเกิดเหตุอยู่ชั้นสองนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายกฤษณะวันสวงอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
มีบาดแผลที่ท้องไส้เนี่ยไหลทะลักออกมากองกับพื้นเลยนะฮะ
แขนสองข้างก็มีรอยถูกไฟไหม้ด้วยภรรยาอายุสี่สิบสามบอกว่า
ตอนเกิดเหตุก็อยู่ในห้องกันนี่แหละอยู่กินกันมาเจ็ดปีแล้ว
แล้วก็ย้ายมาอยู่ห้องนี้ไม่ถึงเดือนหนึ่งสามีติดสุราอย่างหนัก
นะได้เงินมานี่ก็เอาไปกินเหล้าหมดจนต้องขอให้ลดจากเดิม
ให้ดื่มเหล้าวันละห้ากั๊กเหลือสองกั๊กแต่สามีก็บ่นตลอด
ดื่มเหล้าน้อยแล้วปวดหัวเมื่อคืนนี้ช่วงตีสองนอนอยู่
สามีก็ตื่นขึ้นมาบอกว่าปวดหัวปวดท้องมากแล้วมาถามว่ายาแก้ปวดอยู่ไหน
ก็เลยบอกว่าลืมไว้ที่ทำงานไม่ได้เอามาผู้ตายก็กระวนกระวาย
ขึ้นมารื้อค้นข้าวของในห้องจะหายากินให้ได้
ไปเจอมีดปอกผลไม้ภรรยานอนอยู่อยู่ก็ถือมีดมาจะทำร้ายภรรยา
ค่ะ ภรรยาลืมตามาเห็นพอดีนะเอามือกันไว้จนเป็นแผลที่นิ้วถูกบาดนะครับ
แล้วตะโกนถามว่าเป็นอะไรสามีก็พูดแต่ว่าขอโทษ
แล้วเอามือปิดปากภรรยาจนต้องดิ้นหนีเปิดประตูวิ่งหนีออกไป
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนข้างห้องปรากฏว่าสามีแทงตัวเองตายอยู่ในห้อง
อยู่ดีเขาตื่นขึ้นมานั่งนั่งปวดหัวยาพาราอยู่ไหนเขาบอกอยู่ที่ทำงานแค่นั้นเอง
เราก็หาลื้อห้องอะลื้อห้องหาหนูก็ว่าเอออยากหาก็หาไป
พี่ก็นอนต่อ นอนไปได้พักเหมือนเหมือนเคิ้มหลับอะ
คื้มหลับหลับไปแบบเหมือนมีอะไรมาโดนตัวข้าง
ตัวเขาเองเขาก็มาอยู่ด้านข้างก็มีดจะจ้วงลงพอดีเลย
มองเนี่ยนอนหงายเนอะลงมาอย่างนี้แล้วมีดอะ
ถ้าถ้าพี่ไม่ลืมตา น่าจะไม่รอด
พอพี่รับมีดได้ก็ถามเขาว่าตะพลเป็นไรเป็นไรเป็นไรเขาก็
เขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่พูดเขาเขาพูดได้แค่ว่าขอโทษขอโทษ

เราเขาบอกขอโทษขอโทษก็ถามเขาอีกว่าเป็นไรเป็นไร
ก็ปิดอะ ห้ามพูด ห้ามพูดปิดปากเรา ห้ามพูด
แค่นั้นเนี่ยหนูก็พยายามจะออกนอกประตูมา
มือคว้าคว้ากรกุญแจประตูได้ก็เปิดแล้วก็วิ่งออกมา
ข้างห้องพี่เขาไปเคาะ แบบช่วยด้วยช่วยด้วย
ฝนจะฆ่าหนูบอกอย่างนี้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่อยู่ห้องใกล้ใกล้อะค่ะ
แล้วเขาเป็นคนที่ภรรยาของคนก่อเหตุไปขอความช่วยเหลือ
ครับนางลำยวงบุญถึงอายุสี่สิบหกนะคะ
เขาอยู่ห้องใกล้กับที่ภรรยาของผู้ตายไปขอความช่วยเหลือ
แล้วเขาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะว่า
เขาเนี่ยเพิ่งจะทำงานที่เดียวกับผู้ตายและภรรยาได้แค่เดือนเดียว
แล้วก็เลยเช่าห้องอยู่ใกล้ใกล้กัน นางลำยวงบอกว่าปกติทั้งคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ
เมื่อคืนนี้หลับอยู่นางสาวมาลีภรรยาของผู้ตายวิ่งมาเคาะประตูห้อง
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าถูกสามีทำร้าย
พยายามฆ่าแล้วก็เจ็บมาด้วยที่นิ้วมือข้างขวา
ก็เลยเปิดประตูให้นางสาวมาลีเข้าไป จากนั้นก็ได้ยินเสียงผู้ตาย
ร้องโอดโอยด้วยความทรมานนะคะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเสียงเงียบ ครับ
ทีนี้ควันไฟลอยออกมาจากห้องก็เลยตะโกนบอกให้คนที่พักอยู่ห้องใกล้ใกล้
ไปช่วยกันพังประตูเข้าไปดูพอเปิดประตูเข้าไปได้
ผู้ตายนอนแน่นิ่งอยู่แล้วไฟลุกท่วมเลยนะคะ
ก็ช่วยกันตักน้ำไปดับไฟแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
ทางด้านนางสาวสุภาพรวันสวงน้องสาวของผู้ตาย
ไม่เชื่อค่ะว่าพี่ชายจะฆ่าตัวตายนะคะเพราะผู้ตายเป็นคนสนุกสนาน
ไม่มีปัญหาอะไรกับใครแต่ก็ยอมรับว่าพี่ชายติดเหล้า
ก่อนหน้านี้ยังโทรไปอวยพรวันเกิดกันอยู่เลยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้าน
ที่จังหวัดสุรินทร์ช่วงปีใหม่นี้แต่ก็นี่ค่ะมาเสียชีวิตซะก่อน
ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
พบมีดค่ะยาวสิบห้าเซนติเมตรได้เป็นมีดที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ตกอยู่ที่ปลายเท้าของผู้ตายแล้วก็ที่ท้องเนี่ยมีแผลเจ็ดแผล
อืมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายนี่แหละค่ะ ก็วันพรุ่งนี้นะฮะ
ทางญาติก็จะรับศพมาบำเพ็ญกุศลกันต่อนะครับ